เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยและก็จีนค่ะ
โดยบริษัทวิศวกรรมและการค้าขนาดใหญ่ของจีน
ก็สนใจที่จะร่วมลงทุนด้านอุตสาหกรรมในประเทศไทยนะคะ
โดยตั้งใจที่จะผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาค
โดยกลุ่มนักธุรกิจไทยและนักธุรกิจต่างชาติก็ให้ความสนใจ
เข้าร่วมสัมมนาแนะนำธุรกิจต่างในอุตสาหกรรมเครื่องกลพลังงานทดแทน
บริษัทเอกชนรายใหญ่ของสาธารณรัฐประชาชนจีน
ได้จัดการประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ในอนาคตขึ้น
ด้วยการมุ่งผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาค
เพื่อรองรับเขตการค้าเสรีระหว่างจีนและอาเซียน
นายอลงกรพลบุตร รองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
อดีตสมาชิกพักประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ถ้าหากว่ามีการร่วมมือระหว่างไทยและจีน
เปรียบเสมือนการวางพื้นฐานการเป็นผู้นำของอาเซียนเอเชีย
แล้วก็ของโลกร่วมกับจีนและประเทศพันธมิตรอื่นด้วยค่ะ
โดยมีเป้าหมายบนความแบ่งปันและเอื้ออาทร

ประเทศไทยและจีนมีนโยบายทางการเมืองที่แน่นแฟนมากขึ้น
แล้วก็มีความร่วมมือทางเศรษฐกิจมากขึ้น
เพื่อเอื้อประโยชน์ให้แก่ทั้งสองฝ่าย
โดยเฉพาะการเริ่มเขตการค้าเสรีระหว่างจีนและอาเซียน
ซึ่งก็เป็นความร่วมมือทางการค้าระหว่างสองประเทศ
เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางธุรกิจค่ะ